เอ้า ราชบุรีค่ะสามีภรรยาอยู่กินกันมาห้าปี
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งคู่ก็ดูรักกันดีนะ
ติดอย่างเดียวเลยค่ะชอบกินเหล้าด้วยกันทั้งคู่อืม
กินเหล้าทีไรทะเลาะกันทุกทีล่าสุดทะเลาะถึงขั้น
สามีอะค่ะเอาตะขอเกี่ยวมะพร้าวอะ กระหน่ำฟันเมียจนตายคาบ้าน
มันแหลมมันคมมากนะ ก็คือกระหน่ำฟันเลยอะค่ะ โอ้โหดูสิ
ตำรวจสพบ้านโป่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกฟันเสียชีวิตนี่ค่ะเข้ามาดูบ้านหลังเกิดเหตุ
เจอผู้ตายนอนตะแคงเสียชีวิตอยู่แบบนี้ นางสาวปิ่นมุกอายุสามสิบห้าปีนะคะ
สภาพร่างกายก็คือถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่หัวกับต้นแขนซ้ายค่ะ
ใกล้กันมีตะขอสอยมะพร้าวเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยนะคะ ในห้องเนี่ยมีร่องรอยการต่อสู้ชัดเจน
มีเศษผมกระจัดกระจายอยู่บนที่นอนที่พื้นแล้วก็ที่ผนังห้องด้วยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือสามีนั่นแหละค่ะตำรวจไปตามจับตัวได้ที่บ้านพักของพี่สาวที่ตำบลหนองกบ
ผู้ก่อเหตุคือนายมงคล เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนนะคะ
ก็บอกว่าสองทุ่มไปซื้อเหล้ามาดื่มจนเมาแล้วก็ทะเลาะกับเมีย
สี่ทุ่ม แยกย้ายกันนอนแล้วนะคะข้ามวันไปเลยนะข้ามวันไปแล้วนะ
เช้าวันนี้เตรียมตัวจะออกไปทำงานตามปกติ
เมียดันมาบ่น บ่นเรื่องเงินไล่ให้ออกจากบ้าน อืม
แถมก่อนหน้านี้ก็ระแวงอยู่แล้วด้วยว่าเมียมีท่าทีเหมือนจะปันใจให้ผู้ชายคนอื่น
แล้วเขาอ้างบอกว่าเมียด่าทอเขาลามปามถึงแม่ถึงพี่สาวเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
น้อยใจอะเลยหยิบเหล้าที่เหลือในขวดซดเข้าไปเพื่อประชดเมีย
พอเล่าสดปื๊ดเข้าไปเสร็จปุ๊บอะบันดาลโทษะขึ้นมาเฉยเลยค่ะ
ไปคว้าตะขอสอยมะพร้าวที่วางอยู่ใต้โต๊ะกินข้าวแล้วกระหน่ำฟันร่างเมียแบบไม่ยั้ง
จนเมียแน่นิ่งไป หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านพี่สาวบอกให้มาดูเมียหน่อย
เขาบอกตอนนั้นเขาไม่รู้นะว่าเมียเขาตายแล้ว
คือบันดาลโทษะครับเขาดูถูก แม่ผมดูถูกพี่สาวผมด้วย
แล้วก็ไปขับไล่ผมด้วยครับ เห็นว่าทะเลาะกันบ่อยเหรอคะพี่ ก็บ่อยครับ
ก็ครั้งนี้แรงที่สุดคือเขาพยายามที่จะไล่ผมครับ
คือเขาพยายามที่จะไล่เรากลับบ้านนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าการที่เขาไล่กลับบ้าน

ฝากถึงแม่ภรรยาว่าผมขอโทษผมพลาดไปแล้ว ฝากถึงภรรยาที่เขาฆ่ากับมือว่า
จากนี้ไปผมจะรักคุณคนเดียว

ไม่ทันแล้วนะคะเขาไม่อยู่ฟังแล้วอะค่ะ
ไปคุยกับพี่สาวของนายมงคลก็บอกว่า
น้องชายเนี่ยย้ายมาอยู่กินกับน้องสะพ้ายได้ห้าปีแล้วล่ะ
ทั้งคู่ก็ทำงานรับจ้างเกาะสร้างทั่วไป

เลยชอบทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันเป็นประจำ

แล้วก็เรื่องเงินทองชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังเท่าไหร่
ทะเลาะกันทีไรก็มีพี่สาวคนนี้นี่แหละ
เมื่อเช้าเก้าโมงครึ่งน้องชายขี่รถมาหาที่บ้าน

พี่ก็ไปตะโกนเรียกไม่มีคนตอบ
เคาะประตูจะเปิดประตูก็ล็อกจากด้านใน
สุดท้ายชะโงกเข้าไปดูโอ้โห

รถพังมือว่าไม่รู้มันตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะเวลาทะเลาะกันหนูก็จะเป็นคนมาดูอยู่แล้ว
แล้วพอมาเจอหนูก็เห็นสภาพนี้
ที่ผ่านมานี่เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน

เขาก็หึงห่วงกันมั่งอะไรมั่งเวลากินเหล้าด้วยกันอะไรอย่างนี้เขาจะ

ภาพคือตัวเขาเย็นแล้วแล้วเราก็ไม่หายใจแล้ว

มีมีเลือดมีเลือดตามตัวตามหัวอะไรอย่างนี้

แม่ของผู้ตายนะคะก็บอกเหมือนกันว่า
ก็เห็นมันรักกันดีสองคนทำมาหากินช่วยกัน
แต่ไอ้เจ้าลูกเขยเนี่ยมันอารมณ์ร้อน
มันกินเหล้ากันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีเรื่องหึงหวง
กลัวว่าลูกแม่เนี่ยจะไปนอกใจปันใจ
มือถงมือถือนี่ลูกแม่เล่นไม่ได้เลยนะ
ไว้หมดเลยไม่ให้เล่นเอามือถือลูกสาวไปเก็บไว้ที่ตัวเองหมด
ส่างเมาได้สติเมื่อไหร่ก็ชอบเดินมายกมือไหว้

ประโยคเดียวกันกับที่พูดเมื่อกี้นี้
บอกผมขอโทษผมพลาดไปแล้วอะ
แต่ครั้งนี้แม่ไม่รู้นะว่าแม่จะให้อภัยได้ไหม

มันพรากชีวิตลูกสาวแม่ไปตลอดกาลเลยอะ
ก็เอาง่ายนะคะทุกครั้งที่เขาทะเลาะกัน
เช้ามาเขาก็จะมาขอโทษเรา
แม่ครับผมขอโทษครับผมทำแบบนี้แบบนี้
ทุกครั้งเราก็ให้อภัยเพราะเราเห็นว่าเออ
เขาก็ดูแลลูกเราแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ครั้งนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยังไง
ได้คุยกับแม่ค้าร้านชำในพื้นที่นะคะ
ก็บอกว่าประมาณสักสิบโมงเนี่ยเห็นนายมงคล
เข็นซาเล้งมาแล้วก็บ่นพึ่มพำบอก

ลักษณะคือดูหงุดหงิดฉุนเฉียวเลยค่ะ
แล้วก็แวะมาซื้อน้ำมันเติมรถซาเล้งขี่ออกไป

รถวีหว่อรถหวอรถพยาบาลรถตำรวจ

สุดท้ายพอถามเขาดูโอ้โหตายแล้ว
มงคลเพิ่งฆ่าเมียแล้วแวะมาซื้อน้ำมันที่ร้านฉันเหรอเนี่ย
นึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ลูกสาวของคนตายเคยมาเล่าให้ฟังบอก
แม่กับพ่อเลี้ยงทะเลาะกันบ่อยมากเลยเพราะว่าแม่ห้ามพ่อเลี้ยงไม่ให้กินเหล้า
ทางคดีความนะคะเจ้าหน้าที่ก็ส่งร่างผู้ตายไปชนะสูตร
หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลราชบุรี
ส่วนนายมงคลเนี่ยตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ